ช้างศึกทีมชาติไทยค่ะมีโปรแกรมที่จะลงประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกเกมแรกเจอกับเวียดนามนะคะ

ความเคลื่อนไหวของการเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนะคะ
ที่ไทยจะประเดิมสนามเจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะถึงแนวทางการเก็บตัวของทีมชุดนี้ค่ะว่า
เบื้องต้นนะคะทางอากิระนิชิโนได้แบ่งการเก็บตัวออกเป็นสองเฟสด้วยกันค่ะ
เฟสแรกนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะคะ
ไปจนถึงประมาณ สองสาม วัน สามหรือสี่วันก่อนเกมการแข่งขันนะคะ
จะเก็บตัวที่ย่านชานเมืองค่ะ
เนื่องจากว่าทางนิชิโนอยากจะให้นักเตะมีสมาธิ
แล้วก็ได้โฟกัสกับการฝึกซ้อมโดยปราศจากผู้คนนะคะ
รวมไปถึงการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องด้วยนะคะ
ส่วนในช่วงที่สองก็จะขยับไปเก็บตัวใกล้สนามแข่งขัน
นั่นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
เนื่องจากเป็นการที่สะดวกต่อการเดินทางของนักกีฬาเอง
แล้วก็สามารถลงฝึกซ้อมใกล้สนามแข่งขันจริงได้ค่ะ
ส่วนสถานที่เก็บตัวนะตอนนี้นะคะ
เหลือการพิจารณาขั้นสุดท้ายอยู่
ก่อนที่จะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการ
ส่วนทางเวียดนามเองเขาก็มีการเตรียมตัวเหมือนกันนะคะ
เนื่องจากว่าจะเลื่อนเกมลีกของเวียดนามออกไปหนึ่งนัดค่ะ
เพื่อให้นักเตะทีมชาติเวียดนามมีเวลาในการเก็บตัวมากขึ้น

ก็ได้ออกมาคาดการณ์ระบบการเล่นของทีมชาติไทย
ซึ่งก็คาดการณ์ค่ะว่านิชิโนน่าจะใช้ระบบ สี่ สอง
ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับที่ใช้กับทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ
และถ้าในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จริงนะคะ
ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกวินธรรมศาจานันท์ค่ะ
แบ็คซ้ายนะคะเทียทรบุญมาทันแบ็คขวาทริสตองโด

ก็คืออดีศรพรมรักแล้วก็พันศาเหมวิบูรณ์ค่ะ

เป็นสหรัฐอยู่เย็นจับคู่กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์

ก็จะมีสุภโชคสารชาติชนะทิพย์สงกระสิน
แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าคือธีรศิลป์แดงดาค่ะ แฟน

รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
เพราะว่าเกมการแข่งขันทุกคู่ที่ทีมชาติไทยลงแข่งขัน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ให้ได้ชมกันทุกคู่เลยนะคะ
จะเริ่มตั้งแต่เกมแรกคู่แรกนะคะที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนาม

ยาวไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายนะคะที่ทีมชาติไทยจะเจอกับมาเลเซีย
วันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าค่ะ